ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

จันบานสวัสดีค่ะ

ค่ะ ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
อะไร
โอ้โห แตกคือฟุบเดียวเลยอะ ถึงมาก เลยอะ
อะไรรักนะตอนนี้กำลังถ่ายอยู่

การมีผู้ชายอยู่กับตัวนี่มันมีความสุขกันมากแล้วหรือไง

ไม่เคยมีใช่ไหมล่ะน่ารักมากเลย
อย่างแม่ไม่มีอิจฉาค่ะอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ

มีผู้ชายกล้ามปูนะคะมาหาแบบใกล้ชิด

สามีในอนาคตจะต้องทั้งรักทั้งหลงคุณแม่

เชฟร็อกใช่ไหม

เชฟทูอินวันของเราไงล่ะ

ล่ำก็คิดจะแย่งมาจากอ้อมอกแม่ใจคอ

ฝีมือทั้งฝีปากทั้งหุ่น

นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ
และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ

ที่เหมาดีกรีทั้งโค้ชเทรนเนอร์
และนักโภชนาการอาหารสุดจี๊ด
ที่มีความเด็ดตั้งแต่คิดเมนูไปจนถึงลงมือทำอาหาร
วันนี้เชฟร็อกมาเยือนบ้านประจำบานทั้งที
จะมีเมนูธรรมดาก็คงไม่ได้
แต่เมนูวันนี้คืออะไรไปชมกันเลยค่ะ

สวัสดีค่ะเชฟร็อบ
แหมวันนี้ต้องบอกว่าเราต้อนรับเชฟด้วยใจ

มาหาเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าทั้งเมนูลีลาเชฟเนี่ยโอ้โห เด็ดสระตี
ลาปากนี่ยิ่งเด็ดเลย ถูกต้อง
เราก็เลยอยากจะมาชิมค่ะไม่ใช่ชิมเชฟ
อยากจะมาชิมเมนูที่เชฟจะคิดมาเป็นเมนูเก๋ด้วย
วันนี้มีเมนูแบบอะไรที่มันเด็ดเหมือนคราวที่แล้วอีกไหมอะ

ตั้งใจฟังนะครับ ทางบ้าน ตั้งใจฟังนะครับ ค่ะ

ชอบกินชอบกินปลาดุกชอบกินลาบด้วย
ต้องบอกว่ามันจะเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพนะคะ
แต่ที่สำคัญเลยเชฟค่ะอยากจะให้เชฟดูกันนิดนึงว่า
ช่วยตรวจสอบเราหน่อยสิคะว่ารูปร่างของพวกเราเนี่ยนะคะ
ควรจะต้องทำอะไรยังไงกันบ้างดูแลอะไรส่วนไหน
เริ่มจากอยากจะมีสะโพกทำยังไงอะ
อยากจะมีสะโพกตัวนี้เราสร้างกล้ามเนื้อ

ข้อควรที่แบบที่ปรับมาใช้กับผู้หญิงอะ

ขาใหญ่ขาใหญ่ผู้หญิงต้องยังไงคะ

ทิ้งก้นไปด้านหลัง ทิ้งก้นไปด้านหลัง แล้ว

ให้เราให้เรา เกร็งก้นแล้วก็สะโพก ให้ลงพอจังหวะลงสุดเนี่ย เกร็งก้น

เก่งที่สุดใช่ไหม เก่งที่สุดแล้วเวลาขึ้นค่อยๆบีบนะครับ ค่ะ

ฮึบ ยืนขึ้นมาจนสุด

กล้ามก้นค่ะกล้ามก้นเชฟค่ะ

ควรเพิ่มหรือลดน้ำหนักให้กับเราหน่อย

มันจะลดอยู่สองอย่างที่เราต้องควบคุม
หนึ่งก็คือแป้ง อ่าแป้งรสนะไม่ใช่ไม่ อืม
ตัด ห้ามตัด ลดลดลงลดลง
ตัดไม่ได้ตัด เลย ลดคือการควบคุม ลดลดลงมาหน่อยค่ะผิด
ไม่ได้เยอะเกินไป อ่าไม่เยอะเกินไป
ไม่ให้มันเยอะมากเกินไปให้ควบคุมนะครับ

ไขมันนี่ก็ไม่ใช่ไม่กินเลย ครับต้องกิน

มาจากปลาบ้างมาจากพืชพวกตระกูลถั่วอะไรอย่างนี้ อะโวคาโด
นั่นแหละเนาะก็เป็นอะไรที่ดีทั้งนั้นเลย
ต้องบอกวันนี้นะคะถือเป็นความรู้เพิ่มเติมเรา

และวันนี้ เชฟก็มีเมนูเด็ดๆมาฝากซึ่งต้องบอกว่า ค่ะ ครับ
กรากท้องร้องกันมากแล้ว
แล้วว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมานะคะ
มาติดตามเมนูเด็ดลาบส้มโอปลาดุกฟูพร้อมกันเลยนะคะ
ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ อุ้ยดีอะ